ถ้ายังไม่ออกจากบ้านต้องฟังเลยคุณผู้ชมฮะเตือนหน่อย
หน้าเลยมีจังหวัดไหนโดนบ้างมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ก่อนจะไปเรื่องฟ้าฝนมาดูเรื่องนี้ก่อนครับถ้าคุณเห็นข่าวว่าธนาคารออมสิน
ปล่อยสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนผ่านเพจรายได้สร้างอาชีพ
แล้วเขาให้ยืมคนละ สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่ สองเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน และสามารถยื่นกู้ทางออนไลน์ได้
เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะคุณผู้ชม เพราะว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ไปตรวจสอบกับธนาคารออมสินแล้ว
สรุปว่าเป็นข้อมูลเท็จครับเป็นข่าวปลอมครับ
เนื่องจากธนาคารออมสินได้ปิดลงทะเบียนสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนไปแล้วและยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติม
ฉะนั้นถ้าใครมาบอกว่ากู้ผ่านออนไลน์ได้
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งหลงเชื่อในทันทีนะ
ตรวจสอบโดยตรงกับทางธนาคารจะปลอดภัยกว่าครับ

ใครมีอาชีพเกษตรกรต้องรู้ไว้เลย

เปิดช่องทางขึ้นทะเบียนเกษตรกร

เกษตรกรรายใหม่ที่ปลูกผลไม้

ในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ประเภทโฉนด

เช่นกรณีประสบภัยพิบัติด้านการเกษตร
โครงการประกันรายได้เกษตรกร
สามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้
เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตร

คนกรทมคนภาคกลางภาคตะวันออก

พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องครับ

โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำครับ